เออคือเป็นวัยรุ่นคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วเหมือนจะน่าจะมีการปาดไปปาดมาเบียดไปเบียดมากับกระบะแวนอีกคันหนึ่ง อ่า
แค้นโมโหอารมณ์ร้อน
ไฟแดงปุ๊บจอดติดอยู่ด้วยกันนี่แหละ
เอาไว้เปิดไอ้ข้างข้างหลังเนี่ย
จะหยิบอาวุธไงครับมีอาวุธจะลงไปหาเรื่องหยิบมาแล้วหยิบมาแล้ว
จบหักมุมว่ะคุณผู้ชม

กำลังจะแจ้งเกิดคุณขวัญนะโดนคุมกำเนิดซะก่อน ครับผม

นี่ฮะคือต้นเรื่องเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชม
กระบะกับมอเตอร์ไซค์เนี่ยเหมือนจะเบียดเบียดกันนิดนึง
เบียดกันนิดนึงมอเตอร์ไซค์ก็

เออรอสบโอกาสก่อน

ตัดภาพมาตอนติดไฟแดงคุณผู้ชมฮะ

จะเอาไปหาเรื่องคนขับกระบะแวน

เป็นกระบะสายตรวจคุณผู้ชม ผู้หมวดในรถเห็นว่าจะเกิดเหตุแล้ว
ดูท่าไม่ดีแล้วรีบเดินตามไปเรียกว่าไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มกลับมาก่อนกลับมาก่อน
พอหนุ่มที่ขี่มอเตอร์ไซค์เห็นตำรวจเข้าเท่านั้นครับคุณผู้ชม
มือไม้อ่อนเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย โอ้โหมีจังหวะที่ทำอาวุธร่วงด้วยนะ
ทำอาวุธร่วงตำรวจต้องเก็บให้เลยคนโพสต์คลิปเนี่ยไม่ได้บอกว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ
แต่ว่าก็ตรงนั้นเป็นแยกไฟแดงช่วงถนนดินแดงตัดกับวิภาวดีก็
ใกล้ช่องเรานี่แหละไทยรัฐทีวีเป็นอุทาหรณ์ว่าการหัวร้อนและใช้อารมณ์แก้ปัญหาเนี่ย
ไม่เคยจบสวยครับนี่ฮะตอนทำอาวุธตกไปตำรวจต้องมาเก็บให้เลย
ตอนเดินไปหยิบอาวุธนี่จอดแบบจังก้าพี่ห้าวมากแบบลากมาอย่างนี้
มาเลยมีดมาเลย เออเอามีดมาเลยเตรียมเลยเตรียมเลยเดิน เรื่องเงียบเลย